สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรนามสกุลทิติธรรมวัฒน์
ชื่อเล่นชื่อชมพู่ อายุ สิบเอ็ด ปี
หนูอยู่ป ห้า โรงเรียนวัดบำเพ็ญบุญจังหวัดชัยนาทค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสองคนค่ะมีหนูกับยาย
ยายหนูชื่อเล่นชื่อต๋องอายุหกสิบปีค่ะ
เป็นคนพิการเพราะถูกรถเมย์เหยียบค่ะ
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ ยายกับแม่หนูเขาไปทำธุระกันนะคะ
แล้วยายกำลังจะลงจากรถเมย์ค่ะแล้วยังลงได้ไม่สุด
ค่ะ แล้วรถเมย์ก็เหวี่ยงเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ แล้วก็ถูกเหยียบครึ่งตัวค่ะ
รถเมล์ใหญ่นะคะ หลังมันเป็นสองล้อคู่

ไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าสลบเป็นสิบคืนที่กว่าเราจะฟื้น
ฟื้นมาแล้วก็ทรมานมากมันเจ็บไปหมดเลยค่ะ
ต้องร้องขอให้หมอฉีดยาแก้ปวดตลอดเลย
สมัยนั้นนะคะมันเบิกอะไรไม่ได้เลย
ก็ไม่มีคือถูกรถเมย์เหยียบแล้วก็ต้องช่วยตัวเองอะค่ะ
คนขับรถเมหนีค่ะตอนคนชุนละมุนอยู่โรงพยาบาลสามคืน
ถึงว่ามีคนปามาติดต่อเป็นเจ้าของไข้
คือเจ้าของบริษัทรถนี้ค่ะ
คือเขาจ่ายให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จ่ายยาให้
ถ้าเงินหมดเขาก็ไม่จ่ายให้
เส้นที่เอ็นมันขาดถูกต่อไว้ทั้งหมดนะคะ
มันก็แป๊บแป๊บบางทีมันก็กระตุก
แต่มันอยู่ข้างในเราเกาก็ไม่ได้

บางทีก็ปวดล้าวทรมาน

ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ยายก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ
แล้วยายเส้นชอบกระตุกค่ะหนูก็เลยต้องนวดให้ตลอดค่ะ
ยายก็เดินเอียงเอียงอะค่ะเดินแบบคนพิการอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากยายพิการยายก็ยังเป็นโรคเบาหวานค่ะ
หนูต้องฉีดยาให้ยายประจำเป็นทุกวันค่ะ

ฉีดตรงสะดือค่ะก่อนนั้นฉีดตรงแขนแล้วเจ็บอะค่ะ

หนูฉีดยาให้ยายตั้งแต่อายุเก้าขวบค่ะจนมาถึงตอนนี้ค่ะ
เวลาฉีดยาให้ยายหนูไม่เคยกลัวเลยค่ะเพราะว่าหนูอยากเป็นหมอค่ะ
หนูอยู่กับยายตั้งแต่เกิดค่ะรักมากค่ะรักมากกว่าชีวิตอีกค่ะ
ถ้าไม่มียายหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ
เพราะว่าหนูผูกพันกับยายมากค่ะเหมือนเป็นแม่คนที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชมพู่ได้เด็กดีเด่นของโรงเรียนและก็เป็นเด็กดีสี่ตำบลค่ะ
เขาเป็นเด็กดีแล้วเรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอด
พอเป็นเด็กเล็กก็เหมือนขี้โรค พุงใสเห็นไส้ในเลยค่ะ
ก็เลี้ยงมาก็รักผูกพันมากตายแทนกันได้
เพราะเขาก็รักเราเราก็รักเขา ทุกวันนี้นอนก็ต้องนอนจับมือกัน
ก่อนจะไปโรงเรียนก็ต้องบอกว่าแม่รักแม่นะทั้งทั้งหวัดดีไปแล้ว
พอออกจุงจักรยานออกแม่หวัดดีนะรักแม่นะ
แม่หนูมีลูกสี่คนค่ะ หนูเป็นคนที่สอง
พี่กับน้องของหนูอยู่กับแม่สองคน
และน้องของหนูอีกคนนึงอยู่กับพ่อของเขาค่ะ
แม่หนูเป็นหนี้ที่ไปค้ำประกันให้คนอื่นแล้ว
เขาก็หนีไปค่ะแม่หนูก็เลยต้องเป็นหนี้แทนค่ะ
แม่หนูก็เลยอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้
เพราะว่าหมวกกันน็อกเขามาล้อมบ้านค่ะ
ตอนนั้นกลัวมากเลยค่ะกลัวว่า
เขาจะตามแม่เจอไหมแม่จะอยู่ยังไงจะเลี้ยงน้องยังไง
ยายหนูก็เป็นหนี้สหกรณ์การเกษตรอยู่สองหมื่นกว่าบาท
กู้มายี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
ยายหนูก็ใช้แต่ดอกบางปีก็ไม่ได้ใช้
ก็เลยเพิ่มกันมาเป็น แปดหมื่น กว่าบาทค่ะ
ยายพูดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมด
หนี้ของตัวเองแล้วก็หนี้ของแม่ค่ะ
หนูก็รู้สึกอยากทำให้สำเร็จ
ว่าอยากปลดหนี้ให้ยายให้ได้แล้วก็ของแม่ค่ะ
ครอบครัวเราจะได้อยู่มีความสุขสักที
หนูอยากบอกแม่ว่าอดทนหน่อยนะคะ
อีกหน่อยหนูจะใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
รู้ป่ะว่าแม่อยากให้หนูเป็นไรลูก
แม่อยากให้หนูได้ดีอยากให้หนูเป็นเด็กดี

หนูก็อยากบอกว่าหนูอยากให้ยายอยู่กับหนูนาน

แม่รักหนูมากที่สุดเลย

วันนี้ก็จะมาเปิดตัวกันพูดคุยให้รู้จักหน้าค่าตากันก่อนนะครับ

พบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเราน้องชมพู่
สาวน้อยหน้าใสหัวใจกระตันอยู่

นี่นะครับก็คือโฉมหน้าของนักสู้ชีวิต
คนต่อไปของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เรื่องราวชีวิตของน้องชมพู่นี้มากมายเหลือเกิน

แต่สิ่งแรกที่อ่านสคริปต์เราเห็นดอกจันเลย

แล้วก็ส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ปสามเลย

ขึ้นปหกแล้วนะชมพู่ค่ะ
ทำไมหนูถึงแบบไปทำมาหากินนะลูก
ในวัยป๓เนี่ยยังอายุยังน้อยอยู่เลย

เพราะว่าหนูอยากได้เงินมาให้ยาย
ภูมิใจไหมเงินก้อนแรกที่ได้ ภูมิใจมากค่ะเพราะไปครั้งแรกด้วย
ก็ได้เงินมาดูแลคุณยายแล้วก็ได้เงินมาส่งตัวเองเรียนด้วย
ชมพู่น่ารักมากเลยที่ที่รู้จักช่วยเหลือคุณยายนะลูกนะ
เพราะว่าคุณยายเองก็สุขภาพไม่ดี
เห็นบอกว่าเวลาไปเปิดหมวกเนี่ยเราก็จะมีเพลงไม้เด็ดของเรา
พอร้องปุ๊บเราก็จะได้สตังค์เยอะเป็นพิเศษนั่นคือเพลงอะไรเอ่ย
เพลงนี้เป็นเพลงที่คนชอบเยอะที่สุดค่ะ เพลงเถียนมีมี่ค่ะ
เวลาร้องแล้วได้สตังค์เยอะที่สุดเลยเหรอเพลงนี้เหรอ?

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเนื่องจากเวลาของเราก็ไม่พอที่จะให้น้องชมพู่ในแข่ง

หลังเคารพทงชาติ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ

งั้นโชว์ไม้เด็ดก่อนเลยดีกว่า
ระหว่างโชว์ไม้เด็ดคุณผู้ชมคะเราจะขึ้นเลขบัญชีให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ
เราจะรู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงไม้เด็ดจริงหรือเปล่า
เทียนมี มี มีเชียวแต่เทียนมีมี。
在哪里，在哪里见过你？
你的笑容这样熟悉。
ชี อาใจมงลี

คุณยายคือเห็นบอกว่าคุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

ก็รถบัตรใหญ่อะค่ะค่ะครับ ค่ะ
ก็เหยียบพาดนี่เลยค่ะกลางตัวไปอย่างนี้
แล้วก็เราก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
ลูกก็บอกรถเหยียบแม่เหมือนเหยียบหมาเลย
เนื้อติดถนนไปหมดเลยบอกว่า
พอตอนแก่อายุเรามากขึ้นมาเป็นเบาหวาน
มันก็เลยเป็นแผลขึ้นมาแล้วรักษาไม่หายก็ต้องทำแผลตลอด

แต่มันไม่ใช่น้ำร้อนลวกมันโดนรถทับครึ่งตัวค่ะ
เขาเห็นยายบ่นบ่อยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้หนี้ให้
เขาก็พิมพ์แล้วก็ส่งมาเองเราทำไม่เป็นอะไรค่ะ

ค่ะ ทำเองทุกอย่างบอกเดี๋ยวจะปลดหนี้ให้แม่ ค่ะ ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นสาว